รับคุณผู้ชมเข้าสู่เวทีบันเทิงไทยรัฐโชว์
บอกแล้วว่าวันนี้เรางานใหญ่เปิดเวทีหน้าห้างต้อนรับบรรดา เอฟ ซี หมอลำทั้งหลายรออยู่เลยนะคุณผู้ชมค่ะ

ต้อนรับน้องเวียงนรุ
ด้วยค่ะ ขอบคุณเด้ออีหลาเอ๋ย เยือน ขอบคุณที่มา

โชว์ของเราได้สาแก่ใจมากจบไป

โอ้ละหนอหมอลำนะคะแล้วก็เพลงน้องบ่ได้ต้องการเอียง นิดนึง

เวียงมากค่ะ เพราะว่าเป็นอัลบั้มแรกของเวียงเลยนะคะ ตั้งแต่อยู่กับ
มาก็เป็นอัลบั้มแรกแล้วก็

บทเพลงนี้นะคะเวียงบอกว่า พูดถึงเพลงเร็วกันบ้างดี

เป็นคนแต่งเนื้อร้องให้ด้วยแต่งให้เลย คนมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ?
ที่ได้ รู้ว่าครูสลาเขาแต่งเพลงให้เรา ก็
ตั้งแต่เวียงทราบว่าจะมีอัลบั้มนะคะ

แล้วก็ชื่ออัลบั้มว่าโอ้ระหนอหมอลำ

ก็ยิ่งเป็นคุณครูสลาคุณวุฒิ
ซึ่งก็เป็นคุณครูบรมครู

แล้วก็อยากจะทำผลงานเพลง

คือไม่ค่อยเห็นน้องร้องเพลงเร็วเท่าไหร่เนาะ

จะมีออกสเต็ปแดนอะไรกับเขาบ้างไหมคะ
ลำได้ค่ะ ลำฟ้อนได้อะไรอย่างนี้ค่ะ เอา

แต่พูดถึงหมอลำก่อนหน้านี้ช่วงโควิด

บอกว่าอยากไปขึ้นเวทีหมอลำคุณผู้ชม

ได้ขึ้นเวทีหมอลำตามความฝันจริงอะค่ะ
หนูรู้สึกว่ามันเป็นความฝันของหนูตั้งแต่เด็ก ๆนะคะที่ก็คืออยาก
อยากจะเป็นนางเอกหมอลำบ้าง
อยากใส่ชุดเหมือนหมอลำอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็
หนูชอบตรงที่ว่านางเอกหมอลำเขาใส่หัวตรงนี้ขึ้นไป

ว่าแล้วอย่างนี้เจ้าซ้อนเอ่ยเนี่ยค่ะจะเป็นนักร้องหมอลำนางเอกหมอลำเนี่ยค่ะ
ถ้าให้น้องเวียงแบบโชว์แบบสักนิดหน่อยได้ไหมคะลำสักท่อนหนึ่ง

ความในใจอยากให้แจ้ง

น้องร้องพี่แจ๊กกะลีนคอเวอร์เอาใหม่เอาใหม่เอากล้องจับคู่เลยจับคู่เลย

น้องร้องเพราะมาก แต่พอมาอยู่กับพี่แล้วมันจะเป็นตลกนะลูกนะ แต่ว่าคือตบ

เสียงน้องเวียงเนี่ยเพราะมากกินใจ

มันดูเศร้าแต่ตัดภาพมาหน้าแจ๊กกะลีนดูทรมานทรมาน

เช้า เดี๋ยววันหลังให้น้องไปสอนส่วนตัวเพราะว่าเนี่ยได้แบบแดนเซอร์มาแล้ว

ผ่านเวทีการร้องเพลงมาแล้วถูกมั่นใจ นะคะ
ผลงานช่วงนี้น้องเป็นไงคะ

ก็สำหรับผลงานนะคะช่วงนี้ก็จะมีอัลบั้มค่ะ

ชื่ออัลบั้มว่าโอละนอหมอลำค่ะ

เป็นจังหวะทำนองหมอลำ ไวๆค่ะแล้วก็ค่ะหมอลำเลย
น้องไม่ได้ต้องการอีหยังแฟนเก่ากลับใจค่ะ
แล้วก็ซอเขียนคิ้วรุดมือ

เพลงนี้ หลุดมือ ตกใจจนดินสอร่วง
ไปฟังกันนะคะรับรองซื้อกินใจแน่นอน
เพลงดีเพลงดังแบบนี้ติดตามผลงานทุกเพลงของน้องเวียงนรมนได้เลยนะคะ
วันนี้ขอบพระคุณลูกทุ่งสาวเวียงนรมน